เนี่ยมาดูข้างหลังนี่คุณผู้ชมฮะ ลองนึกว่าเป็นตัวเองขับมานะ
ทางขวาเนี่ยเป็นเสาโครงเหล็กอันเบอร์เลอร์เลย
มาแล้วเอ็นมาแล้วจะล้มลงมาแล้ว เอาไงดีวะ
จะตรงไปเร่งเครื่อง ให้มันผ่านไป
หรือว่าชะลอดีหรือเบี่ยงออกซ้ายดี
ไปดูฟอร์จูเนอร์คันนี้ครับ โอ้โห
รอดครับเบี่ยงออกซ้ายได้ทันครับคุณผู้ชมฮะ
เกือบจะไม่ทันนะสองยึกนะดูนะคุณผู้ชมสองยึก
อย่างที่ผมบอกเปล่า เนี่ยแล้วตอนแรกเขาอยู่เลนขวาด้วยนะ
แต่เห็นแล้วว่ามันเอ็นมาเข้าซ้ายเลยเข้าซ้ายเลย
อึ๊บอีกยึกหนึ่ง โอ้โห
ไม่อย่างนั้นนะไอ้เหล็กโครงเนี่ยทับเต็มคันแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ส่วนรถคันที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยก็เบรกทันครับ
เหตุเกิดบนถนนเพชรกะเสมสี่แยกคูหาขาเข้าหาดใหญ่
อำเภอรัฐภูมิที่สงขลาเหตุเกิดเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชม
เกือบเกือบเที่ยงครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเนี้ย
มันเป็นโครงการก่อสร้างสะพานต่างระดับข้ามถนนเพชรเกษมสี่แยกคูหา
เชื่อว่าไอ้ที่มันล้มมาแบบนั้นเพราะว่าสลิงยกมันขาดครับคุณผู้ชม
แม่ค้าที่อยู่ใกล้แถวนั้นเนี่ยชื่อว่าคุณชุติมาอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็บอกแบบนี้ว่าครั้งนี้นี่มันโชคดีมากจริงนะนักข่าว
ดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครได้รับอันตรายอะไร
ก็เลยอยากฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องให้ดูแลให้เข้มงวดเรื่องความปลอดภัยให้มากขึ้นหน่อย
เพราะถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกเนี่ยไอ้รอบหน้านี่ไม่รู้แล้ว
ว่าคนที่ประสบเหตุจะโชคดีแบบนี้หรือเปล่าจะเบี่ยงรถหลบได้ทันหรือเปล่านะ
นี่ฮะจุดที่เขาก่อสร้างกันแล้วก็มันเป็นเขตชุมชนน่ะ ครับ
ตลาดก็มีคนก็พลุกพลาดด้วยรถก็ขับผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาเลยนะฮะ
ต้องระวังหน่อยนะครับ อันตรายมากโอ้โห